ควงเบนส์นะคะ

ใช่หนุ่มนับบินะคุกเข่านะ
ขอแต่งงานกลางสนามแข่งเมื่อสัปดาห์ก่อนไปแล้วเนาะ
หลายคนหลายคนก็คงเฮกันไปเลย

เจอเพจชื่อดังออกมาแฉพาดพิงแรงมากเลยทีเดียวนะฮะ

ไมยังใช้อยู่อีกเบลโล อย่าไปพูด เอาดากันเลย
งานนี้ก็คือทองอะอย่างนี้นะ
งานนี้นางเอกสาวแพทย์นับประพาเนี่ย
ก็เลยชี้แจงคร่าวผ่านทางเพจของแพทย์ณปภา

แค่รอเวลา รอหน่อย วันจันทร์นี้ละโทโทแฉ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเขียนอย่างนี้คุณแม่ ก็มันเขียนอย่างเงี้ยให้อ่านยังไงมันจะ

โทษแฉรู้ดีกว่าเจ้าตัวกว่าครอบครัวกว่าเพื่อนสนิทอีก
มันเป็นภาษาสมัยนี้ใช่ไหม
ฉันขอถามคำมันเป็นภาษาสมัยนี้ใช่ไหม
ที่ไม่สามารถจะเขียนหนังสือเป็นประโยคออกมาได้ใช่ไหม

แฉอะไรไม่ต้องเพราะ

เวลาเขาเว้นวักมันก็เลยทำให้ดูมันสั้น

ความหมายก็ไม่มีเว้นวักก็ผิดผิดถูก

ความหมายก็เปลี่ยนเลยทันที

ล่าสุดเนี่ยแพทย์ก็บอกว่าพร้อมเปิดใจเรื่องนี้

โดยมีกำหนดสัมภาษณ์คู่กันเลย
ในวันจันทร์ที่สิบเก้าวันนี้แหละ

ตอนนี้คือคนเนี่ยนะฮะสงสัยประเด็นเพราะว่ามีข่าวออกมา
บอกว่าคุณแพทย์เนี่ยท้องหรือเปล่านะ

จะมาแฉอะไรเขาเขาไม่มีอะไรจะปิดอยู่แล้ว
เพราะจริงก่อนหน้านี้เขามีออกข่าวมาบอกก่อนแล้วว่า

คือสมมุตินะคุณผู้ชมใช้คำว่าสมมุติก่อนนะ
สมมุติว่าณวันนี้ถ้าไม่ท้องก็แล้วไป
แล้วก็สมมุติว่าถ้าท้องก็ไม่ได้แปลกอะไร
เพราะคุณแพทย์ก็เคยออกมาพูดก่อน หน้านี้อยู่แล้ว ว่า เขาพูดแล้ว

แต่ถ้าเกิดเขาท้องฟ้าผ่ามีลูกฟ้าผ่า
หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องตกใจนะ

สองเนี่ยทางคุณแม่เองเขาก็ป่วยมาก
เชื่อว่าอยากให้คุณแม่เนี่ยอยากเห็นลูกเขาอยากเห็นหลาน

แสดงว่าสมัยนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่ง

หรือว่าท้องก็ได้ไม่แต่งก็ได้อะไรอย่างนี้
นั่นคืออันนั้นคือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งอันนั้นอันนั้นแยกของมุมนะ

สมมุติว่าถ้าท้องจริงผู้ชายเขาอาจจะแสดงความผิดชอบ

ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โชคดีของเขานะถูกไหม

แต่ไม่ใช่อยู่ดีแบบเข้าใจแบบนั้น
เกิดปล่อยตัวเองท้องมาแล้วผู้ชายเขาไม่รับผิดชอบ

ใช่ไหมเราต้องทำใจให้ได้ใช่ไหม

ที่แบบเด็กอายุน้อยท้องขึ้นมาแล้วไม่มีใครรับผิดชอบ

ยังเรียนหนังสืออยู่ดีเกิดปล่อยท้องขึ้นมา
อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะเป็นปัญหากับคุณพ่อคุณแม่อีกมันก็ต้อง

เขาบอกว่าเรามาถึงจุดที่
ประเทศไทยเหมือนกับทางเราเนี่ยมาถึงจุดที่

ก็เป็นอเมริกันแล้ว
เป็นตะวันตกไปแล้วใช่ไหมก็คือประมาณนั้น